ส่วนทีมไทยก็อย่าลืมเชียร์กันนะครับถึงแม้จะตกรอบไปแล้วในเกมบอลโลกรอบคันเลือก
แต่ว่าเรามีสายเลือดใหม่ที่จะทดลองกันนะครับในยุคของกุญสือคนใหม่ก็คือมิ
เรื่องราวการแต่งตั้งกัปตันทีม
นะครับกวินธรรมสัจจานันท์ได้เป็นกัปตันทีมชาติ
แล้วก็ขอถอนตัวจากเกมการแข่งขัน

ได้ทำหน้าที่แทนสินทวีชัยหาดไทยรัฐนากุล
ที่เป็นกัปตันทีมในเกมอุ่นเครื่องกับอุสเบกิสถานเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
นำก็เป็นความภาคภูมิใจในชีวิตการเล่นฟุตบอล
เดียวกันครับเกมนี้มีการเปลี่ยนทีมงานผู้ตัดสินจากชาวกาตาร์นะครับ
มาเป็นโมมัตตากีบินยาฮารีจากสิงคโปร์

ร่วมกับมาเลเซียอีกสองคนหลังจากกาต้า
ถูกตัดความสัมพันธ์ทุกด้านจากหลายชาติในโลกอารับ
ทำให้เกิดการเดินทางเข้าออกประเทศเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ก็กลัวปัญหาในเรื่องของการตัดสินที่อาจจะไม่เข้าข้างเอ็นเอียงกัน

อีกครั้งส่งกำลังใจให้กับทีมชาติไทยลงสนามพรุ่งนี้นะครับ
เจอกับสหรัฐอารับอิมิเรตเวลาหนึ่งทุ่มที่ราชมังคลากีฬาสถานครับ